คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการสรุป
จากโฆษกสบคแถลงวันนี้หน่อยนะคะ

วันนี้ก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
โดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์
บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
ก็แถลงถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ผู้ป่วยใหม่วันนี้มี ยี่สิบเจ็ด รายนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นคนที่เคยสัมผัสกับกลุ่มที่เคยติดเชื้อเนี่ย
มี สิบหก ราย แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เลย
คือไปในสถานที่ชุมชนมีสองราย
แล้วยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคคืออีกแปดราย
และกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐ
มีคนรักษาหายเพิ่มขึ้นแล้วก็กลับบ้านวันนี้เจ็ดสิบเอ็ดราย
และวันนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
ถือว่าต่อเนื่องกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ

ยอดรวมค่ะคุณผู้ชมผู้ป่วยสะสมทั้งหมดมี สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย
รักษากลับบ้านแล้วยอดรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
แล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล เจ็ดร้อยสี่สิบหก ราย
ส่วนเสียชีวิตสะสมสี่สิบเจ็ดรายนะคะ
ซึ่งคุณหมอทวีสินบอกว่ามีข่าวดี
เพราะว่าในวันนี้มี สามสิบห้า จังหวัด
ที่ไม่มีผู้ป่วยเพิ่มเติมในรอบ สิบสี่ วันที่ผ่านมา
ตัวเลขจังหวัดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
แล้วก็การดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
ออกนอกเคหาสถานช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดีไป ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน

แล้วก็ดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุม แปดสิบหก คนนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เรารอฟังจากโฆษกสบค.
เพราะโฆษกบอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าการประชุมสอบคอชุดใหญ่เนี่ย
จะผ่อนคลายมาตรการอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าโฆษกสวบคก็ชี้แจงว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่นั่งหัวโต๊ะ
เป็นประธานในการประชุมสบคในฐานะผอสบคเนี่ยนะครับในฐานะหัวหน้าศูนย์เนี่ยนะครับ
ก็มีการหาบรือหลังรัฐบาลคุมเข้มการแพร่ระบาดไวรัส
ประกาศใช้พรกรฉุกเฉินในช่วง สิบสี่ วัน
ซึ่งจะ หมดอายุวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
ทำให้ภาพรวมของสถานการณ์การแพร่ระบาด
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยลดลงอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
แต่ในขณะนี้นะฮะยังคงพรกฉุกเฉิน
และพรกฉุกเฉินยังมีความจำเป็นในสถานการณ์นี้อยู่นะครับ
ที่ประชุมหารือเตรียมความพร้อมในการผ่อนปลนบางมาตรการ
แต่คอรมอจะมีการหาบรือในวาระถัดไป
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีย้ำด้วยนะครับว่าจะต้องจัดสมดุลที่เหมาะสม
ระหว่างปัญหาของโควิดและปัญหาทางเศรษฐกิจ
พร้อมศึกษาบทเรียนที่เกิดขึ้นในต่างประเทศด้วยนะครับ
สรุปว่ายังไม่น่ามีการผ่อนปลนอะไรนะ
ต้องรอพิจารณาอย่างรอบครอบต่อนะครับ